สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาว

คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีฝนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ซึ่งฝนเหล่านี้เองก็เกิดจากความแปรปวนของลักษณะอากาศ
แล้วก็คาดการณ์ต่อไปนะครับว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้

ปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อความแปรปวนของลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นนี้
เกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกัน

นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เคลื่อนที่เป็นทางยาวเลยนะครับพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ถ้าหากดูตัวเลขดีจะสังเกตว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะ
นี่คือตัวเลขความเร็วของกระแสลม
มีความเร็วตั้งแต่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
แล้วก็ที่สำคัญกระแสลมดังกล่าวเคลื่อนที่ในระดับสูง
เราจึงไม่สามารถที่จะสัมผัสความเร็วและแรงของกระแสลมดังกล่าวนี้ได้
ซึ่งเป็นปัจจัยตัวสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะยังคงทำให้ฝนนี้ตกในประเทศไทยของเรา
ในหลายจุดหลายพื้นที่ต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้

อยากให้คุณผู้ชมสังเกตแถบสีฟ้าเช่นเดียวกัน
นี่คือบริเวณที่มีอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต

จะค่อยแพลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าจะแผลลงมาต่ำสุดในช่วงวันอาทิตย์นี้
หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยไปอยู่เหนือประเทศไทยของเรา
แล้วก็จะทรงแบบนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า
หลังกลางสัปดาห์หน้าจะแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
สังเกตว่าหลายพื้นที่ในประเทศไทยมีพื้นที่สีเขียวปรากฏอยู่
พื้นที่เหล่านี้ก็คือพื้นที่ที่จะได้สัมผัสอากาศเย็น
ซึ่งเป็นอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาในช่วงสุดสัปดาห์นี้
แน่นอนครับการที่สองปัจจัยนี้แผ่เข้ามาในระยะแรกนั้น
ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
เปิดฝนตอนนี้เกิดขึ้นตรงจุดไหนบ้าง
เดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายดาวเทียมสดณขณะนี้
จะสังเกตว่าตอนนี้มีการกระจายตัวของกลุ่มเมฆหลายกลุ่มละทีเดียว
กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
รวมไปถึงกลุ่มฝนที่เกาะตัวเป็นทางยาว
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยของเรา
จะสังเกตว่าเป็นริ้วของกลุ่มเมฆที่เกิดจาก
กระแสลมฝ่ายตะวันตกพาดผ่านในบริเวณดังกล่าว
ตอนนี้ฝนตกที่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
นี่คือการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมออกมา
ปรากฏว่าในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
มีการกระจายตัวของกลุ่มฝนหลายจังหวัดเลยทีเดียว
ตั้งแต่จังหวัดสุโขทัยพิจิตรเพชรบูรณนครสวรรค์ลบบุรี
สละบุรีชัยภูมินครราชศรีมาอ่างทองสิงห์บุรีอายุทยานะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ยังคงได้รับอิทธิพล
จากกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้มีกลุ่มฝนตกอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาพัทธลุง
แล้วก็ปัตตานีรวมไปถึงจังหวัดยะลาครับ
ส่วนปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับก็พบว่าวันนี้ครับ
ที่น่าสนใจก็คือนอกจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ยังคงมีปริมาณน้ำฝนสะสมอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ภาคเหนือ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
ก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน
สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ทีเดียวนะครับ
ช่วงสายวันนี้จะเริ่มมีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ที่สำคัญครับต้องเน้นย้ำเรื่องของลูกเห็บที่อาจจะตกได้นะครับในบริเวณที่มีความชื้นมาก
สังเกตว่ากลุ่มฝนปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับ
ก่อนที่จะค่อยอ่อนกำลังลงในช่วงกลางดึกไปจนถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ
ในขณะที่สถานการณ์ฝนใต้ก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
ช่วงเช้านี้เริ่มตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ก่อนที่จะค่อยเลื่อนไปบริเวณทางตอนกลางของภาคนะครับ
คงเน้นตกในบริเวณฝั่งอ่าวไทยในช่วงครึ่งเช้าครับ
หลังจากนั้นครึ่งบ่ายครับจะย้ายไปตกในบริเวณฝั่งอันดามันนะครับ
ตกต่อเนื่องแบบนี้นะครับไปจนถึงช่วงเย็นค่ำเลยนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวท้องทะเล

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร

คาดการณ์สุดสัปดาห์นี้เป็นอย่างไร
พื้นที่ภาคเหนือยังคงมีโอกาสเกิดฝนไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ

อากาศจะเย็นในตอนเช้านะครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้ายังมีโอกาสเกิดฝนอยู่ได้บ้าง
อีสานครับฝนจะเริ่มตกในวันพรุ่งนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ

แดดตอนกลางวันจะร้อนเป็นพิเศษนะครับ

มีโอกาสตกต่อเนื่องไปถึงสุดสัปดาห์เลยนะครับ
หลังจากนั้นท้องฟ้าจะปลอดโปร่งนะครับ

กลางวันจะร้อนส่วนอากาศในตอนค่ำ
กับตอนเช้าจะเย็นสบายนะครับ
ภาคตะวันออกพบว่ามีโอกาสฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
หลังจากนั้นท้องฟ้าก็จะโปร่งนะครับ
ก่อนที่จะมีฝนกลับมาตกใหม่อีกครั้งกลางสัปดาห์นะครับ
ตลอดทั้งสัปดาห์มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ

สุดสัปดาห์นี้ฝนอาจจะเยอะเป็นพิเศษ

เช่นเดียวกันปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
วันนี้จนถึงสุดสัปดาห์นี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ส่วนอุณหภูมิลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องคาดการณ์ว่าต่ำสุดจะเป็นช่วงวันจันทร์ครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ
แต่ก็ยังคงไว้วางใจเรื่องของแสงแดดในตอนกลางวันไม่ได้นะครับ
เพราะว่าแดดค่อนข้างแรงเลยทีเดียวดังนั้นในระยะนี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวขับขี่สัญจรคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของฝนเรื่องของสายหมอกในตอนเช้า

เช้าวันนี้จากการตรวจสอบเพราะว่าต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปช่วงบ่ายยังคงร้อนอยู่นะครับประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้เช้านะครับจะสังเกตว่าจะมีสีฟ้าเนี่ยนะครับแผลลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนี่คืออากาศหนาวนะครับ
ต่ำสุดในวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส จะเป็นแบบนี้ต่อไปไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับ
ก่อนที่จะอุ่นขึ้นเล็กน้อยในช่วงต้นสัปดาห์หน้านี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับลักษณะอากาศทั่วไทย
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
อย่างไรก็ตามแต่ก็คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมต่อจากนี้ได้ผ่านแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ
ตอนนี้ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป